ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการชุมนุมเลยค่ะ

รุ้งปนัสยาหนึ่งในแก่นนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ก็ได้มีการแถลงบอกว่ากลยุทธ์ในการดึงผู้ชุมนุม
ให้มาอยู่ร่วมกันที่สนามหลวงจนถึงเช้า
แล้วก็ให้จับตาดูไฮไลท์สำคัญด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอน
ช่วงที่รุ้งปนัสยาได้มีการแถลงนะคะ คิดว่าตอนนี้จากจากบนเวที
ประมาณเกือบเกือบสองแสนได้แล้วนะคะซึ่งก็ทำให้มันสะท้อนให้เห็นว่าโอเคผู้คนเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งที่เราเสนอออกไปจริงๆนะคะก็คือเวทีธรรมศาสตร์เนี่ยเวทีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยเรา ยึดหลักสิบข้อเรียกร้องนะคะที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ จะได้เห็นมันคือมันสะท้อนว่าการที่คนมาร่วมเยอะขนาดนี้

แล้วก็มันก็ยังมีคนที่ไม่สามารถมาได้
แล้วก็คิดว่ามันคงทวีคูณมากกว่านี้แน่
ก็คือเรามองว่าข้อเรียกร้องของเราเนี่ย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรที่คนไม่ได้เห็นด้วย

ว่ามันจะมีคนเห็นด้วยกับเรามากน้อยแค่ไหนก็

เนี่ยมัน มันเอ่อเข้าถึงใจผู้คนจริงๆ ก่อนหน้านี้มีการบอกว่าจะมีข้อเรียกร้องเพิ่มเติมจากสิบข้อที่เคยเสนอไป

แต่ว่าเราก็จะลงรายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการพูดถึง ยุทธศาสตร์
ในการเคลื่อนไหวของเราต่อนะคะบนเวทีก็ขอให้เราติดตามกันค่ะ
ก็จริงเนี่ยทุกคนที่มาที่นี้มัน
เขามาด้วยใจอะนะคะแล้วก็มาด้วยอุดมการแล้วก็เป้าหมายเดียวกัน
คือแน่นอนว่าจะมีคนที่กลับไปบ้านนะคะเพราะด้วยธุระด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า การดึงคนเนี่ย กลวิธีการดึงคนของเราเนี่ย
มันก็คือการที่เราชัดเจนในข้อเรียกร้องของเรานะคะ
การที่เราชัดเจนว่าเราต้องการอะไรเราจะเคลื่อนไปทางไหน
เนี่ยค่ะคือกลวิธีที่ทำให้คนจะอยู่กับเราได้นานที่สุด
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ได้ให้สัมภาษณ์นะครับโดยบอกว่า แผนการเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้
แต่ก็จะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องที่ทำเนียบเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็จะไปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ชูสามนิ้วนะครับที่ได้ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการเรียกร้องครั้งนี้เกี่ยวกับเสรีภาพสันติภาพและภราดรภาพนะครับ
ภาพรวมในการชุมนุมในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้
คุณผู้ชมคะมีท่าทีจากอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ
นายพนัททัศนียานนท์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนี่ค่ะโพสต์นี้นะคะ
ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมพอจะมีกำลังวางชาพอช่วยได้คือหากวีรชนผู้กล้าถูกดำเนินคดี
ผมเป็นทนายให้ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ที่มาร่วมชุมนุมด้วยนะครับเป็นสสฝ่ายรัฐบาลนะฮะ
หนึ่งในพักเล็กของฝ่ายรัฐบาลนะครับ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลนะฮะหรือว่าเต้มงคลกิจนะครับ
นี่เป็นภาพที่คุณมงคลกิจได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ให้รายละเอียดนะฮะนอกจากภาพภาพนี้นะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะ
ที่เขาใช้ชื่อว่ากลุ่ม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนรัศดรเนี่ยในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะฮะ
ก็จะมีผู้คนต่างนะครับแล้วคุณมงคลกิจนะฮะก็โพสต์บอกว่า
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว มาอยู่หลายคืน วันนี้สามพี่น้องก็คือตัวเขานะฮะ
คุณมงคลกิจนะครับมีสสพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคจากพรรคไทยรักธรรมมี
สสนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์จากพักก้าวไกล
บอกว่ามาร่วมสังเกตการณ์การชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาและประชาชนนะฮะ
แล้วก็บางภาพก็มีการแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว
บอกว่าพร้อมจะชูสามนิ้วร่วมกับผู้ชุมนุมด้วยนะฮะ
นี่คือช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของการชุมนุม

เรายังเกาะติดสถานการณ์ตลอดนะครับ

ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงเช้านะฮะ ค่ะ
เพราะว่าผู้ชุมนุมบอกว่าเช้าจะมีการเคลื่อนขบวนอย่างแน่นอน
ในการไปยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลนะครับ

นะคะอยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราไทยรัฐทีวีนะคะ
ต่อเนื่องตลอดทั้งคืนไปจนถึงเช้าเลยนะคะ